ประเด็นร้อนเกิดขึ้นในแวดวงศรีกากีครับโดยเฉพาะแวดวงของตำรวจครับ
หลังจากที่กตรมีมติเลือกผบตรคนล่าสุดแล้วนะครับ ล่าสุด
ตอนนี้ราชกิจจานุเบกษาครับมีประกาศเผยแพร่คำสั่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
ผบตรคนที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ราชกิจจานุเบกษาประกาศเผยแพร่คำสั่งเรื่อง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
ประกาศณวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ลงชื่อผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ว่าที่ผบตร.
เพิ่งจะเข้าร่วมพิธีอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสาม
บิ๊กเด่นท่านนี้ครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งก็มีรองผบตรหลายนายเข้าร่วมพิธีนะครับ
ในบรรดาสี่แคนดิเดตที่จะขึ้นชิงตำแหน่งผบตรเนี่ย
มีสองท่านที่เข้าร่วมพิธีเมื่อวานก็คือท่านรองต่อศักดิ์กับท่านรองกิจรัฐนะฮะ
ในขณะที่ท่านรองรอยและรองสุรเชษนั้นลาเนื่องจากติดภารกิจนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวาน และล่าสุดมีคำสั่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้ว
มีผล หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
คือคำสั่งลงนามวันนี้มีผลวันพรุ่งนี้ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็ยังต้องเรียกบิ๊กต่อว่าว่าที่ก่อนไหม

จนกว่าจะหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
ถ้าอย่างนั้นมาดูภารกิจของว่าที่ผบตรคนที่สิบสี่นะคะบิ๊กต่อ

วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ค่ะก็เดินสายทำบุญนะคะเป็นประธานในพิธี
เบิกเนธพระศรีอริยเมตรัยบรมมหาจักรพรรดิ

ภายในวิหารต่อสวรรค์ที่พักส่งถ้ำแก้วภาวนา
ตำบลหนองย่าขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โดยมีพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
และคนนี้ค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ไปกับเขาด้วยประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

แล้วก็คือคนที่เขาไปทำบุญก็เยอะนะคะ
ก็เป็นพันพันคนใช่ค่ะพิธีบวงสวงเบิกเนธ
หลวงพ่อสุขใจได้เริ่มขึ้นเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
จากนั้นพระสงฆ์สวดพุทธพิเศษ
โดยเป็นพิธีเรียบง่ายบรรยากาศเต็มไปด้วยความอิ่มบุญ
พระครูประหลัดสมานชุติมุโนหรือพระครูตะท่านเจ้าอาวาสวัด
ก็เปิดเผยนะคะว่าการสร้างพระศรีอริยเมตรัย
บรมมหาจักรพรรดิหรือหลวงพ่อสุขใจในครั้งนี้
เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชน
ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เมื่อกราบไหว้ก็จะได้สุขใจ
จะได้เป็นการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธองค์ด้วยนะคะ
แล้วก็ยังตั้งใจสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมกรรมฐานฝึกจิตใจ
เจริญสติเจริญปัญญามีศีลมีสมาธิ

เมื่อปฏิบัติได้ก็จะทำให้เราสุขใจ
เหมือนชื่อของหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อสุขใจ
งบประมาณในการก่อสร้างตัววิหาร
รวมถึงองค์พระนะคะรวมแล้วสิบล้านกว่าบาท
แล้วสาเหตุที่บิ๊กต่อเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายคารวาส
เนื่องจากว่าท่านบอกว่ามาทำบุญตามปกติ
ถูกชวนจากลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา
คือก่อนหน้านี้ก็เคยเดินทางมาทำบุญที่นี่แล้ว

ก็เลยเห็นว่าก็เป็นบุญมีงานบุญที่ไหนท่านก็ไป
ไม่ได้ถือว่าอะไรเป็นพิเศษกว่าอันไหนนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีบิ๊กต่อก็เดินทางกลับทันที

ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
นี่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสายธรรมะ
โรโบคอปสายบุญจริง ๆ ครับ ใช่ค่ะ